คุณผู้ชมครับกรณีของเด็กสี่คนนะฮะ
พลัดตกลงมาจากหอพักย่านรามคำแหง
แล้วก็พักรักษาตัวอยู่ สาม คนนะครับ
แล้วก็น้องคนเล็กเสียชีวิตไป
วันนี้จะมีพิธีเผาร่างของน้องคนเล็กนี้แล้วนะครับ
ส่วนปัญหาระหว่างผู้เป็นพ่อเป็นชาวสวิส

เพราะว่าต่างคนต่างยังแย่งสิทธิ์ในการเลี้ยงดูลูกอยู่นะครับ

ที่เขาผูกพันใกล้ชิดกับครอบครัวนี้เหมือนกันนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่เกษรีคอนโด
ภายในซอยรามคำแหงสามสิบสี่อีกครั้ง
พร้อมสอบถามนางสาววัฒนาสวดสมเจ้าหน้าที่นิติบุคคลคอนโด

เธอได้ไปเยี่ยมเด็กหญิงดีมาพาเมล่าโบเลล
หรือว่าน้องดีดี้พี่สาวคนโตนะ
แล้วก็เด็กชายลูก้าฟรองชัวร์โบเรล
หรือว่าลูก้าที่โรงพยาบาลแพทย์ปัญญาแล้ว
แล้วก็ไปพบกับนายมาเชลเลอองโบเรล
พ่อของเด็กพร้อมกับญาติด้วยนะ
จากนั้นตัวนิติบุคคลของคอนโดเนี่ย
ก็ไปเยี่ยมต่อนะครับ
แล้วก็ได้ยินน้องดีดี้เนี่ย

น้องดีดี้พูดกับแม่บอกว่าพ่อ

ได้ชวนหนูคือน้องดีดี้นะไปอยู่ด้วย

ในลักษณะที่ไม่อยากไปอยู่ในการดูแลของพ่อนะครับ

อยากให้ทั้งสองฝ่ายนั้นหยุดปัญหากันก่อน

ดูแลเด็กให้หายก่อนนะครับ
ดูแลทั้งใจดูแลทั้งกายของเด็กก่อน
อันนี้เป็นความคิดความเห็นของเจ้าหน้าที่
นิติบุคคลของคอนโดหรือว่าของหอพักเนี่ย
เพราะว่าก็เห็นเด็กมาตั้งแต่เล็กนะครับ
แล้วก็บอกว่าเด็กทั้งสี่เป็นเด็กดีนะครับ
ส่วนคุณตาของเด็กทั้งสี่คนคือคุณตาจี๊ดประกายแก้ว
เปิดเผยครับว่าหลังจากที่นายมาเชลเข้าเยี่ยมเด็กที่บาดเจ็บ
หลานก็บอกว่านายมาเชลจะพาไปอยู่ด้วย
หากหายจากอาการบาดเจ็บแต่หลานไม่อยากไป
ซึ่งทางครอบครัวก็ไม่ยินยอมให้หลานไปอยู่แล้ว
เพราะเชื่อว่านายมาเชลผู้เป็นพ่อจะไม่สามารถดูแลหลานทั้งหมดได้
ส่วนเรื่องที่นายมาเชลอ้างว่าครอบครัวปลูกฝังให้หลาน
เชื่อว่าผู้เป็นพ่อเป็นคนไม่ดีนั้น
คุณตายืนยันบอกว่าไม่เคยปลูกฝังความคิดแบบนี้ให้กับเด็กนะครับ
ทำเนี่ยใครใครแกล้งร้องไห้ได้อ่าใช่ไหม ใครอยากแกล้งมันแกล้งโกงมันทุกอย่าง
พอจริงจังแล้วมันไม่ใช่คนแล้ว

มาอ้าว แม่ฆาตกรรมโยนเด็ก
ข้อหานี้ไม่ใช่ไม่ใช่เบานั้นหนักนะ
จะบอกให้ด้วยมันหนักมากเลย
มากล่าวหาลอยๆแบบนี้
นี่เป็นความคิดความเห็นของคุณตานะครับ
ขณะที่บรรยากาศสวดพระพิธรรมศพน้องอเล็กซ์

ก็มีญาติย่าทั้งฝั่งของพ่อแล้วก็แม่
รวมถึงคณะครูของน้องอเล็กซ์มาร่วมงานด้วยนะครับ

ได้เข้าเยี่ยมลูกทั้งสามคนอย่างใกล้ชิดแล้ว
รู้สึกดีใจมากและมีความสุขมาก

จากนี้จะไปเยี่ยมลูกทุกวันนะครับ
สำหรับน้องชะนีดา
Touch the hand and the finger โอ เคสำหรับน้องชนิดาคือวันนี้คุณพ่อเป็นครั้งแรกที่หลังจากเกิดเหตุ

แล้วก็จับมือลูกทั้งที่เขารู้ว่า

แต่น้องไม่ได้มีการผ่าตัดสมองเพิ่มเติมอะไรอีกแล้ว

ในส่วนที่บาดเจ็บอะไรพวกนี้
เขาจับลูกเขาแล้วเขาบอกเขามีความรู้สึกว่า
ชีพจรของลูกเขาตอนเขาจับมันเต้นขึ้น
เต้นขึ้นขึ้นกราฟมันขึ้นตลอดเวลาที่เขามองดู
ถึงแม้ว่าจะไม่รู้สึกตัวแต่เขามีความรู้สึก
ของความเป็นพ่อว่าลูกรับรู้ว่าเขามาเยี่ยม
ขณะที่พิธีชาปนกิจศพน้องอเล็กวันนี้นะครับ
ในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาก็จะมีพิธีถวายพระทหารเพลแล้วก็สวดมาติกาบังสุกุล ในเวลา สิบห้า นาฬิกานะครับก็แสดงพระธรรมเทศนาแล้วก็ สิบหก นาฬิกาก็มีการประชุมเพลิงที่เมนวัดจันทวงศาบรามหรือว่าวัดกลางกรุงเทพมหานครนะครับ
หลายคนก็จับตามองครอบครัวนี้
เพราะสิ่งที่อยากให้ครอบครัวนี้ทำ

ดูแลหัวจิตหัวใจแล้วก็ดูแลร่างกายของเด็กทั้งสามคน
ยังรอดชีวิตจากเหตุการณ์นี้อยู่นะครับ